เสือดำเขาบอกว่ายังไม่จบ

งกินไอ้พวกนี้สุดท้ายคนต้องนอนในโลงดิน
กวนตีนกวนตีนใช้ได้เลยฮะ อีก ห้า ปีเราจะเห็นคุณโต้งในรูปแบบไหน คงรวยสัตว์เลยอะ สร้อยทอง gold chain my necklace bro.
อยู่บนเสื้อ on my chest S S what ทู พี มาละไม่

ถ้าแนะนำตัวผมชื่อว่า ทู พี เนี่ยมาอยู่ในทีวี but you know me เออเขาเรียกกันว่าไทเทในกับ South Side อ
พูดกันแบบตรงไปตรงมาพูดแบบ boss boss เออพูดจริงๆ
เนี่ยไม่ใช่เด็กนอกคอกแต่พูดจาสามหาวแต่ว่าไม่ใช่

Soft อะ เอ๊ะเห็นล่าสุดไปรายการเป็นตัวแทนที่ไปรายการ Cypher นะฮะสี่ชาติ เอเชียฮะ เล่าให้ฟังหน่อยรายการเป็นไงบ้างมันเจ๋งมากนะผมดูแล้ว ครับ
เขาก็เลยอยากที่จะมาเหมือนมาเปิดรายการ ใหม่
จริงๆแล้วเป็นรายการตั้งแต่ปีประมาณแปดแปด แปดเจ็ดแปดแปด
แล้วมันก็หายไปตอนประมาณปีเก้ากว่าๆแล้วทีนี้เขากลับมาใหม่
เหมือนมา branding ใหม่ ก็เอเชียเป็นที่เปิดแล้วผมก็ได้ตัวแทนเป็นตัวแทนประเทศไทยไป
ดีครับก็ทุกคนเก่งกันมากก็ก็แรปเป็นภาษาอังกฤษกัน

เดาว่าเด็กๆ ฝันอยากจะเป็นแรปเปอร์

บอกพ่อแม่ไหมครับว่า ผมอยากเป็นแรปเปอร์ตั้งแต่ตอนแรกๆ
ไม่เคยบอกครับ ว่าเออมันดูเขินๆอายๆเราก็ทำของเราเองเลยไม่ได้บอกเขา

เด็กๆก็มีของขวัญวันเกิดให้บ้างโตมามันก็ซื้อเองอะไรอย่างเงี้ย
ปกติครับไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยอะไรฐานะปานกลางครับก็ทำงาน
ก็ดีครับมีมีมีเป็นลูกคนเล็กเป็นลูกลูกคนเล็กสุด

อะไรขนาดนั้นแต่มันเหมือนกับต้องสู้ต้องขยันครับ
แต่จริงๆผมทำตามสิ่งที่ผมรักซะมากกว่า

ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องต้องอย่างนี้ฮะ
คือเหมือนเราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไป

เฉยๆคือเหมือนไม่ได้ไปฝืนตั้งตั้งแต่ตอนเริ่ม

มันเลยเหมือนเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่กับเรา
รู้สึกว่าแรปมันเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตเราเมื่อไหร่ฮะอายุเท่าไหร่ โหทั้งชีวิตตั้งเลยมึงตั้งแต่มม.
ต้นนะฮะ ใช่เหมือนเออ อ่า

อยากพูดอะไรก็พูดให้มันคล้องจองให้มันสละสลวย
ถ้าผมมีคำมี โจทย์สักสี่ห้าคำ ครับ
รบกวนคุณต้องแต่งประโยคเป็นแรปเปอร์ให้ฟังหน่อยได้ไหม ได้ครับ
โอเค อะอะอะเสือดำเขาบอกว่ายังไม่จบอะ
แต่ตอนนี้ประเทศไทยแม่งเริ่มเป็นกบฏอะ
ถ้าเลือกตั้งนะถ้าอายุถึงอยากจะเลือกมั่ง
เนี่ยเขาบอกว่าโกงกินเขาบอกว่าโกงกิน
ไอ้พวกนี้สุดท้ายคนต้องนอนในโลงดิน
โกงกินประเทศชาติคงไม่เจริญ
ชีวิตเนี่ยได้รอดแล้วออดเลยต้องเดิน
สิบสามชีวิตเนี่ยรอดออกมาจากถ้ำ
โคตรใจดีอะขอให้ทุกคนนะมั่งคั่งอะ
คนชื่นชอบคุณโต้งหรือว่าชอบชอบเพลงคุณโต้งมากกว่ากันฮะ เอ่อ
ตอนนี้เหมือนจะเป็นชื่นชอบผมมากกว่าจากจากรายการนะฮะ อืม
แต่จริงๆก็อยากเดี๋ยวอัลบั้มใหม่ก็อยากให้คนที่กลุ่มใหม่ที่เพิ่งรู้จักได้ลองฟัง

เขาชอบคุณโต้งเวลาเขาชอบเขาชอบอะไรรูปร่างหน้าตาภายนอกหรือว่าชอบ

กวนตีนขนาดไหนฮะ
กวนตีนแต่ว่าเป็นคนแบบตรงนะฮะ
เป็นคนแบบ ไม่ไม่ไม่ได้กวนตีนแบบกวนตีนหน้าทีแบบเป็นคนกวนตีนแบบ

ก็คือไม่เฟคแต่ว่ารักษาน้ำใจนะ
ไม่ได้พูดไม่อยากทำให้แบบคำที่ดูกวนตีนแล้วไปทำลายความรู้สึกคนอันนั้นก็ไม่ดี

จริงแล้วในบรรยากาศมันก็มีเครียดอยู่ตลอดเวลาครับ

มันต้องแบบอยู่กับสมาธิเยอะก็

แต่พอถึงเวลาคอมเมนต์อะไรมันก็เหมือนให้กำลังใจกัน
ก็สนุกตามเหมือนที่เห็นในในรายการ
คนมักจะเข้าใจผิดอะไรในวิถีแรปเปอร์มั้งฮะ

ประมาณนั้นต้องหยาบต้องอะไรอย่างเงี้ย

คำศัพท์ก็ไม่เหมือนกันแล้วอารมณ์ไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่คนอยู่ที่เรื่องที่เขาเล่า

แล้วแต่คนเลยฮะอันนี้แล้วแต่คนเลย

เหมือนก็เป็นทางออกของ

ถ้าเกิดจะชอบหรือถ้าจะ
ใช้มันมันก็มีเหตุผลของเขา
ก็จริงๆแล้วแต่คนเลยครับ

ถ้าเป็นหมอไม่ดีก็ไส้แห้งได้

คุณมองวงการแรปเปอร์จากอดีตเราอยู่ในวงการมาเป็นสิบปีนะฮะ
จนถึงปัจจุบันพัฒนาการมันดีขึ้นไหมคุณโต้ง แรปเปอร์ไทย แรปเปอร์ไทยเหรอฮะ
ดีมากครับมันโตกันมากๆเมื่อก่อนจะมีไม่กี่วงเดี๋ยวนี้ก็ทุกวงเก่งกันหมด
ตอนนี้แรปเปอร์ก็จะอายุน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆทั่วโลกเลยเหมือนกับมันมีมีมีมันมัน
ใครอยากจะเป็นยังไงสไตล์ไหนอยากแรปแบบไหนก็ได้
แรปเปอร์ต้องเจ้าชู้มา

ผมก็ไม่ได้เจ้าชู้ขนาดนั้นมีบ้างนิดหน่อยครับตามภาษา

ตอนนี้ไม่มีที่เดินในสังคมแล้วอ่า เราจะ

ไม่ออก อีกห้าปีเราจะเห็นคุณโต้งในรูปแบบไหน ส่วนตัว อีกห้า ปีเหรอครับ คงรวยสักคงรวย
คิดไว้ไงอยากอยากให้เป็นยังไงใช่ไหม อ่าประมาณนั้นนะฮะ อ่าอ่าอ่า คงจะรวยรวยสัตว์ของเรานี่ขนาดไหน

เรื่องความรักนะฮะอีกห้าปีเราจะเห็นคุณโต้งมีแฟนพลุงพลังหรือว่ามีลูกพลุงพลังหรือว่า

เริ่มคิดเรื่องอาจจะมีครอบครัวหรือเปล่า อ่า
อ่าตั้งใจไว้ว่า เรื่องครอบครัวสำหรับเราไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว นี่ผมถามให้นักข่าวบันเทิงมันเขินๆกันด้วยนะ ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นครับ แต่ก็ ไม่ใช่เร็วๆนี้ ตอนนี้ก็ยัง ยัง วัยรุ่นยังทำงาน อ่า แต่ก็ มี แผนๆไว้แล้ว
ก็ต้องหาสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ใจรักก็ถ้าชอบก็ขยันหมั่นฟัง
หมั่นฝึกนะครับเป็นนักฟังที่ดีนะครับก็ตั้งใจครับ
เหมือนก็ต้องหัดเขียนครับก็เหมือนที่บอกว่าเป็นนักเขียนเนอะ
ก็เหมือนนักเขียนที่ให้มันคล้องจองครับแรปก็เป็นนักเขียนที่ดีครับ
มันฝึกเรื่อยๆครับผมว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การฝึกฝน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Southside, all the way, all the way. Southside got my crown here, all the way. two P come around here, all the way.